สมัยนี้เครื่องวัดความดังของเพลงนี้นะคะ
เพลงไหนดังเพลงไหนโดนลงปุ๊บเนี่ยคนแห่คับเวอร์กันเยอะเลย
แต่จะมีเพลงไหนบ้างเรายำรวมมาให้คุณผู้ชมแล้ว

อินเพลงที่ทำให้การสั่งกาแฟของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
กินฟรีคิดฟรีคาปูชิโน่

หอบทั้งชนิดและเมล็ดกาแฟมาเกือบครบทุกประเภท
หรือถ้าใครไม่ถูกใจกาแฟหรือปลาทองโกปากซอยบ้าน
ก็มีให้เลือกนะคะคุณ ลาเต้ Coffee Coffee คาเฟอีน คิสซิคิสซิคาปูชิโน่

ใช้สกิลแกะท่าไม่ยากเลยล่ะค่ะ
มีคนดังในวงการบันเทิงครีเอทคอนเทนต์กันเพียบ
ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเพลงนี้ก็ดังระเบิดระเบิด
ชนิดที่ว่าเจ้าของเพลงกลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มปริ่มเอาไว้ไม่อยู่
พายอดวิวของคาเฟอีนทะลุ หนึ่ง ล้านวิวไปเลยค่ะ กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย ไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว
ยังอยู่ในโหมดของกินแต่เราขออัปเกรดจากกาแฟมาเป็นผลไม้

ขอเอาสำเนียงแบบในเพลงเลยแล้วกันนะคะ
ลินจี ลินจี
ผลงานเพลงสาวน้าห่วงพี่
ของนักร้องแดนสตอนุ้ยสุวีนา
ปล่อยเพลงนี้มาสองปีที่แล้วนู้น

ลิ้นจีลิ้นจี
และที่สำคัญคนดังเขาก็แห่คับเวอร์เพลงนี้กันเพียบ
ดังจนเจ้าของเพลงขอพาเพลงนี้ไปโชว์ในเวทีหมอลำด้วยละจ้า
ยิ่งมีรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการลูกทุ่ง
บางคนแม้จะไม่ได้เป็นคนใต้แต่สำเนียงได้เวอร์
มาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย
ลูกน้อยๆเอ๊ะเขาเรียก
อะไรเวอร์
แดงน่ากินอร่อยจังเลย อยากกินแต่นึกไม่ออกเอ่ย มันลูกอะไรเว้ยอ๋อลิ้นจีลิ้นจี ลิ้นจีลิ้นจี
บ่สั้นปลายแท้ละเธอ
จากนักร้องแดนใต้ตีตัวไปแดนอีสานกันต่อเลยจ้า
กับเพลงห้ามตัวของน้องมินตรา
นี่ก็ปล่อยเพลงมานานแล้วเหมือนกัน
ตั้งแต่ช่วงโควิดใหม่นู้น
หลังจากนั้นก็ปังปุริเย่แบบฉุดไม่อยู่ไปเลยจ้ะพี่จ๋า
ซึ่งมินตราก็เคยออกปากว่าตอนแรก

เพราะปล่อยเพลงในช่วงที่สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดี
แต่มาดังแบบงงตอนหลังมันก็ดีต่อใจเหมือนกันนะคะพี่
ยิ่งท่อนแรปโอ้ยไม่ไหวละจริงถ้าโดนเธอทิ้ง

คนบันเทิงสายคอฟเวอร์เขาโชว์แรป
หรือจะใส่อินเนอร์ความเซ็กซี่แบบน้องอิงฟ้าเข้าไป
จะเต้นจะแรปมาดก็ปังไปหมดล่ะ
ปิดท้ายด้วยลูกสาวนายห้างประจักรชัยอีกหนึ่งคน
น้องน้ำแข็งกับเพลงแนะนำโต
ที่เจ้าตัวนั้นเขียนเนื้อเองร้องเองแถมปังด้วยตัวเองอีกด้วย
เพราะชาวติ๊กต๊อกแห่คับเวอร์กันไม่หวาดไม่ไหว
ยิ่งเสริมทับด้วยคนดังมาจอยกับท่อนฮิต
ขออนุญาตแนะนำโตเด้อ
หรือจะแบ๊วแบบน้องธัญญากับแม่แอนซีเรียม
หรือจะจัดดนตรีแบบจัดหนักแบบโชครถแห่
จังหวะโจ๊ะโยกตัวกันพริ้วเลย
เอาเป็นว่าใครไม่อยากพลาดเทรนด์ฮิตในติ๊กต๊อก

อย่าลืมมาอวดบันเทิงไทยรัฐกันบ้างเด้อ

ไม่ใช่นี่ไงนี่ไงหัวใจ
เข้าใจพี่สาวผิดตลอดเลย
ร้องเนี่ยร้องเพลงไม่เคยเพี้ยนเต้นก็ไม่เคยผิด
ใครอะไม่ใช่ฉันแน่ คุณผู้ชมค่ะ